คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะคะก็คือกรณีที่คนร้ายเนี่ยแต่งตัวเป็นชุดลายพรางแล้วก็ไปปล้นเงินสามล้านบาทจากผู้เสียหายที่ผู้เสียหายอ้างว่าได้เงินนี้มาจากการเล่นพนันผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารได้สั่งเจ้าหน้าที่เร่งติดตามไล่ล่าคนร้ายกลุ่มนี้แล้วค่ะนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะรถ Isuzu Mu X สีดำทะเบียนกไก่งองูหกห้าสามเจ็ดมุกดาหารของนายอุคำอายุสี่สิบสี่ปีบันทึกภาพของคนร้าย
ไว้ได้เป็นผู้ชายสามคนค่ะแต่งตัวเป็นชุดลายพรางขับรถยนต์
ขู่ให้ผู้เสียหายลงจากรถแล้วก็ใช้ท้ายปืนเนี่ยนะคะตีเข้าไปที่เหนือกกหูซ้ายจนหมดสติ จับมือไพล่หลังนำตัวไปภายในรถยนต์ของผู้เสียหายและนายไพศาลก็บอกว่าคนร้ายนำเงินสามล้านบาทที่ตัวเองได้มาจากการเล่นพนันหลบหนีไปด้วย หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเรียกประชุมชุดสืบสวนที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อเร่งติดตามความคืบหน้าคดีนี้โดยสั่งให้ชุดสืบสวนออกติดตามคน
เส้นทางที่คาดว่าใช้หลบหนีมีการนำตัวผู้เสียหายไปดูสถานที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
แต่ต้องบอกว่ากล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุทั้งเก้าตัวชำรุดค่ะ
เพราะว่าถูกฟ้าผ่าไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้นี่เองแต่ก็เชื่อว่าน่าจะสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้
เพราะว่ามีภาพที่ได้จากกล้องหน้ารถของผู้เสียหายภาพนี้นั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ได้มีการประสานไปยังทหารในพื้นที่ด้วยค่ะให้ตรวจสอบว่าคนในภาพเป็นทหารหรือเปล่า
คาดว่าคนร้ายบางส่วนน่าจะยังคงหลบหนีไปในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าพื้นที่อำเภอนิคมคำสร้อยอยู่ห่างจากชายแดนไทยลาวไปแค่ ยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ